คุณผู้ชมครับมาดูศึกแย่งสาวกันหน่อยแต่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องของคน
ชนกันฝุ่นตลบอบอวนเลยอะไปดูศึกครั้งนี้หน่อยว่าใครจะได้ไปครับ
กับสาธิกาไปไปหลายวันนะเรื่องของร้านหมูกระทะ
คราวนี้เป็นคิวของช้างป่าเขาอ่างรืนัยกลัวน้อยหน้าขอเป็นข่าวบ้าง
สีดอหมายถึงช้างพลายตัวผู้ที่ไม่มีงา
หรือว่างาสั้นเห็นไหมยืนคุมเชิงอยู่ตัวใหญ่มาก
แล้วก็มีช้างป่าวัยรุ่นตกมันอยู่ตัวข้างในเนี่ยนะฮะ
เจ้าแข็งแกร่งนะฮะอันนี้อยู่กลางหมู่บ้านครองมหาด
นะฮะอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซา
มีบางช่วงเจ้าสิบล้อพยายามจะเข้าไปหาเจ้าแข็งแกร่งช้างหนุ่ม
เพื่อเอาช้างเอาความใหญ่ของช้างเขาข่มเข้าไป
นะฮะแต่เจ้าแข็งแกร่งก็ไม่กลัวสิฮะ
ชูงวงยกพร้อมปะทะไม่หวั่นเกรงอยู่แล้ว
นี่ตัวนี้คือเจ้า เจ้าสีดอนนะฮะ

ดันกันจนออกไปสู่ลานกว้างใกล้กับแนวป่าห่างจากชุมชนหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
การประลองกำลังจะเริ่มขึ้นนี่ออกมาแล้วครับ
ดันกันไปข้ามถนนไปอยู่ตรงลานประลองเนี่ยฮะ
เขาเริ่มใช้ลำตัวเบียดกันก่อนนี่ฝุ่นตลบแล้ว
นะก่อนช้างสองตัวจะหันชนกันเจ้าสิบล้อแม้จะได้เปรียบด้านพละกำลัง
เพราะตัวใหญ่กว่าแต่ว่าช้างตกมันช้างหนุ่มมันมีความแข็งแกร่งเพราะหนุ่มกว่า
นะมีงาเป็นอาวุธด้วยเอาแทงสวนเข้าไปครับ
เจ้าสิบล้อตัวใหญ่กว่าต้องถอยร่นเข้าไปยืนคุมเชิงในแนวป่านี่ถอยไปแล้ว
นะฮะแต่ว่ายังไม่ปล่อยให้เจ้าแข็งแกร่งเข้ามาในพื้นที่ได้เพราะศึกครั้งนี้ต้องการจะแย่งตัวเมียนะครับ
ครับทีนี้ช้างก็ชนกันไปนักข่าวก็ขอถามผู้ใหญ่บ้านหน่อย
นายปัญญาเป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วก็ชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังป่า
ก็บอกว่าชาวบ้านรู้จักช้างสองตัวนี้ดีครับ
แข็งแกร่งเนี่ยเป็นช้างวัยรุ่นจริงแล้วมันเรียบร้อยนิสัยดี
อยู่ตามชายป่าหลังวัดไม่ได้เข้ามาวุ่นวายมากเท่าไหร่
ผิดกับเจ้าสิบล้อตัวใหญ่ที่เป็นช้างป่าศรีดอที่เดินไปทั่วชุมชนแอบ
ขโมยกินของชาวบ้านไปเข้าไปในทรงในสวนของเขา
แล้วก็อาศัยอยู่ในป่าอีกฝากหนึ่งคนละที่กันกับเจ้าแข็งแกร่ง
นะฮะแต่ว่าเจ้าแข็งแกร่งเนี่ยตอนนี้ที่มันเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันตกมัน
นะก็พยายามจะบุกผ่านหมู่บ้านเข้าไปเข้าไปในพื้นที่เจ้าสิบล้อ
ก็อาจจะไปแย่งตัวเมียมาเป็นคู่ครองล่ะครับเพื่อผสมพันธุ์
แต่เจ้าสิบล้อดันสู้แรงเต็มกำลังเหมือนกันแหละนะฮะ
ก็ยังไม่มีฝ่ายใดแพ้หรือว่าชนะคือสิบล้อไม่ให้เจ้าแข็งแกร่งฝ่าเข้าไป
นะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยรบจะรบกันกี่วัน
นะใครชนะหรือแพ้ก็ยังไม่ทราบนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะประชุมหามรือกันเพื่อวางแผนในการระวัง
เพราะว่าช้างสองตัวนี้อาจจะเข้าไปชนกันอีก
แล้วก็อาจจะทำให้ชาวบ้านนั้นบาดเจ็บหรือว่าเข้าของเสียหายได้
เดี๋ยวจะมีการผลักดันช้างทั้งสองตัวเข้าไปในเขตอุทยานเขาป่ารือในต่อไปนะครับ